ซึ่งเข้ามาบุกตลาดในประเทศไทยมากกว่าครึ่งศตวรรษเข้าไปแล้วนะครับ
และตอนนี้ก็มีการตั้งเป้าหมายว่าจะให้แบรนด์ของตนเองนั้นเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม
ความสำเร็จผู้นำขององค์กรนี้เขาอยู่ในเก้าอี้นี้มานานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว
และบอกว่าเคล็ดลับความสำเร็จก็คือว่างานจะสำเร็จทำคนเดียวไม่ได้ครับ
ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรครับ
เข้าสู่ธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเริ่มจากการผลิตหลอดไฟ
สู่การผลิตโทรทัศน์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเสียง
ส่งไปขายทั่วโลกและมีโรงงานก่อตั้งในหลายประเทศทั่วโลก
ด้วยธุรกิจหลอดไฟเช่นเดียวกัน
แต่ด้วยโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
ทำให้ตัดสินใจแยกธุรกิจทีวีเครื่องเสียงและหลอดไฟออกไป
เพื่อความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจ
หันมาลุกตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้นวัตกรรม
เน้นการดูแลคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนเป็นหลัก
ผู้เป็นหัวเรือใหญ่ที่นำพาองค์กรนี้
ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งในสามของธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้า
และเครื่องมือแพทย์ตลอดเวลา สิบเจ็ด ปีที่เข้ามาบริหาร
คือโลกทุกวันนี้มันไม่ใช่โลกของโลกของปลาใหญ่กินปลาเล็ก
มันเป็นโลกของปลาปลาเร็วไล่กินปลาที่ช้ากว่า อืม
เนี่ยภาวะการแข่งขันเราจะสู้คนอื่นไม่ได้
เราเราเราเรามองว่าเราจะไม่สามารถเก่งทุกอย่างได้
ก็เลยคิดว่าเราจะทำธุรกิจที่เราคิดว่าเราจะทำได้ดีที่สุด

โดยเฉพาะนวัตกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพความเป็นอยู่ของผู้คน
คือเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คน

งานจะสำเร็จทำคนเดียวไม่ได้
ต้องทำให้ทุกคนเห็นเป้าหมายเดียวกัน

และทุกคนต้องเคารพบทบาทของคนอื่น

ข้อที่สองคุณต้องเปิดโอกาส

ครับ เมื่อข้อที่สองคือเมื่อเขาได้แสดงความสามารถแล้ว

ไม่ใช่วิโรจน์เป็นคนเป็นคนสร้างอันนี้ครับ
แต่เป็นเขาเป็นทีมงาน

เพราะเชื่อว่าเมื่อสุขภาพดีแล้ว

ดังนั้นจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีด้วย

คือถ้าในองค์กรใดๆเนี่ย
ถ้าพนักงานที่ทำงานเนี่ยมีสุขภาพดีเนี่ย

จะลาป่วยน้อยลง เพราะสุขภาพดี

มันเป็นการกระตุ้นให้สมอง

ตอนนี้เนี่ยคนที่รู้จักผมจะเห็นทุกคนคน
นี่ก็ดูดีแล้วแล้วเพราะว่า พอเราเข้าไปในตลาดเขาก็รู้ว่านี่นี่มาจากฟิลิป
แล้วถ้าผมกับผมเดินเป็นขายเครื่องมือเกี่ยวกับสุขภาพ

ด้วยเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำให้ให้ให้เห็นว่าให้

นี่คือตัวแทนของบริษัทที่มาจากตัวแทนของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมทางด้านสุขภาพ
จะทำให้คนจดจำว่านี่คือแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องมือแพทย์
ที่มีนวัตกรรมเพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน
ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องมีส่วนช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคน สามหมื่น ล้านคนทั่วโลก
ทัศนัยโค้ทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน